คุณผู้ชมล่าสุดค่ะหนังอีสานอีกหนึ่งเรื่อง

ฮักเจ้าอีหลี

กะลินขับรถพุ่งตรงไปโคราชเลย

ตัวที่นั่นต้องบอกว่าห้างแทบแตกแฟนคลับเพียบ

นักร้องดังโอ้ดาราเพียบเลยค่ะ
นำทีมโดยคุณตูมตามค่ะตูมตามมากับคุณเต๋าภูสินนะคะ
แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่มีพระนางนะจ๊ะมีเต้ายองด้วย
เป็นหนังเน้นความสัมพันธ์ของเพื่อนฝูงในวงหมอลำค่ะ
แล้วมันมีช็อตหนึ่งคุณผู้ชมตูมตามกับเต๋าภูสินเนี่ยเขาจิ้นกัน
เขาเหมือนประมาณว่าเต๋าเนี่ยอยากเป็นหมอลำนี่เออมันเป็นซีนแบบนี้เออ
เราก็เลยถามว่าเอ๊ะมันยังไงกันบ้าง ซีนี้ก็คุ้มแล้วแหละ

แล้วมันมีช็อตหนึ่งเต้ายองโดนแซวกับฉากไปซื้อมันเผา
เจ้าคือเอาเอามันอยู่บ่จังเนี่ยเออมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ

มันบ่จ้า
คือมาถามกลางตลาดจังซี่เนาะบัดนี้

เขาไม่ได้หมายถึงมันจังสั้นเขาหมายถึงมันเผา เอามันอยู่บ่ เอามันบ่ เอาครับ

แต่ว่า เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้วเดี๋ยวต้องเอาคิวงานมาดูด้วยนะ
คือนอกจากเป็นพี่ชายในเรื่องแล้วก็เป็นพี่ชายในชีวิตจริงอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสบายใจในการทำงาน

Spoil แล้วเด้อ spoil แล้วเด้อว่ามีภาคสองเนี่ย

เข้าฉายแล้วเรียบร้อยภาคสองไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
แต่ที่แน่วันศุกร์เรามีนัดแน่นอนคุณผู้ชม
คุณท็อปนารากรแล้วก็ศิลปินดาราต่างมากมายจากเรื่องนี้

จะมาเยือนบันเทิงไทยรัฐ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
บันเทิงไทยรัฐเรานี่แบบว่าแขกแน่นมากเลยนะ

ที่แบบหนุ่มเขาแสดงความรักกันข้ามหัวไปเลย ตาเลือกเลยอะ